ดูข่าวนี้ค่ะซึ่งผู้ปกครองของวัยรุ่นคนหนึ่ง
ไปร้องให้กันจอมพลังได้ช่วยเรื่องนี้หน่อยนะคะ
คือเป็นเรื่องที่เด็กวัยรุ่นผู้หญิงมีปัญหากันนะคะ
แล้วก็มีคลิปภาพที่มีการทำร้ายกัน
ในคลิปนั้นเนี่ยไม่ใช่มีแต่ลูกของเธอกับคู่กรณี
แต่ว่ามีผู้ใหญ่ฝั่งคู่กรณีมาร่วมรุมทำร้ายด้วยค่ะ
ในคลิปถ้าเราดูเนี่ยสองฝ่ายที่ปะทะกันอยู่
จะเป็นวัยรุ่นผู้หญิงรุ่นราวคราวเดียวกันสองคน
แล้วก็จะเห็นคนนึงลักษณะเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง
ร่วมวงอยู่ในนั้นด้วยนะคะมีทั้งทุบมีทั้งจิกหัว

ถูกรุมทำร้ายจากผู้ก่อเหตุกลุ่มเดิม
แต่คราวนี้ทำร้ายหนักถึงขั้นเนี่ยค่ะ

ก็เกิดขึ้นต่อหน้านักเรียนหลายสิบคน

แล้วก็เกิดเหตุการณ์รุมทำร้ายแบบนี้ขึ้นนะคะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือใกล้กับโรงเรียนแห่งหนึ่ง

เมื่อต้นเดือนมิถุนายนกับต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ทางผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ
แต่สองคดีก็ยังไม่คืบหน้าค่ะ
ก็พบว่ามีการโพสต์ที่ผู้เสียหายไปแจ้งความ
ในลักษณะที่ว่าไม่กังวล

โพสต์ในลักษณะเหมือนกับเยาะเย้ยนะคะ
ล่าสุดค่ะนายกันจอมพลัง
ก็ไปประสานให้ผู้เกี่ยวข้องมาคุยกันนะคะ
ซึ่งแม่ของผู้เสียหายบอกว่าลูกมีปัญหากับเพื่อนที่เรียนมาด้วยกัน
แล้วเพื่อนคนนี้ก็ย้ายไปเรียนที่อื่น
เดือนที่แล้วก็เคยนัดเคลียร์ใจกันมาแล้ว

จนวันจันทร์ที่สามที่ผ่านมา

บอกว่าจะดักทำร้ายอยู่หน้าโรงเรียน
ลูกสาวไปบอกครูครูก็บอกว่าให้สู้กลับ
พอเดินออกมาจากโรงเรียนก็นี่แหละค่ะเจอรุมทำร้าย
แต่แม่บอกว่ามันเป็นเรื่องของเด็กที่มีปัญหากัน
ทำไมผู้ใหญ่ถึงต้องเข้ามารุมทำร้ายด้วยค่ะ
ก็คือดึงกันมาเข้ามากลุ่มมาทะเลาะกัน
เป็นเรื่องของเด็กคือแม่ก็ไม่ได้ติดใจตรงนี้นะ
แต่คือว่าทำไมต้องให้ผู้ปกครองมาทำร้ายน้องเมื่อวันจันนี้
มีแค่ส่งข้อความมาเมื่อวันจันทร์ว่า

น้องก็เลยถึงไปบอกครูว่าจะมีคนมาทำร้าย

น้องบอกครูว่าจะมีคนมาดักลุมตีน้องที่หน้าโรงเรียนประมาณนั้น

ครูบอกว่าเขาตบมาก็ให้ตบกลับไปอะไรอย่างนี้

อยู่หน้าโรงเรียนตรงจุดที่เด็กรอรถกัน
ก็มีนักเรียนเป็นสิบคนนะคะที่อยู่ตรงนั้นที่เห็นเหตุการณ์
ครูผู้ปกครองของโรงเรียนเนี่ยนะคะบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ

เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนอกโรงเรียนค่ะ
คราวนี้ประกอบกับสามเหตุผลก็คือหนึ่งหลังเลิกเรียนสองเป็นบุคคลภายนอกสามบริเวณนอกโรงเรียนนะครับผมก็เลยแนะนำผู้ปกครองว่า ให้ไปแจ้งความดำเนิน
พอได้สืบสาวไปลึกๆ ปรากฏว่าเด็กก็มีการต่างกลุ่มต่างพากันพาพาพวกไปไปหากัน อ่าเดี๋ยวจะคือเรามีคลิปเรามีคลิปหลักฐานเพราะว่าเด็กส่งให้ อ่าเคยผลัดกันไปผลัดกลุ่มนี้เคยยกพวกไปหากลุ่มนี้กลุ่มนี้เคยยก เหมือนกับสองกลุ่มนี้เคย
เรื่องนี้ล่าสุดเนี่ยตำรวจได้พูดถึงความคืบหน้า

ที่เป็นผู้ใหญ่ที่ร่วมก่อเหตุในคลิป
โดยปรากฏว่าเป็นรุ่นพี่นะคะ
เป็นรุ่นพี่คนนึงที่มาช่วยรุ่นน้อง

ไม่ใช่แม่หรือผู้ปกครองอย่างที่เข้าใจไปตั้งแต่แรกนะคะ
แล้วก็ตำรวจจะเชิญตัวคนในคลิปมาสอบปากคำ

มีเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพร่วมสอบเด็กทั้งสองฝ่ายค่ะ